คุณพระช่วยเมื่อวงการกีฬามามีเอี่ยวกับวงการบันเทิงของเรา
ไม่ใช่ใครที่ไหนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ก็คือนางเอกวิกหมอชิดน้องมุกดานะคะเป็นหวานใจคนใหม่
ของนักฟุตบอลชื่อดังเจชนะทิพย์โอ้โห
เรื่องลือก็มีอยู่ว่าเจ้าเจเนี่ยเขาปลื้มน้องมุกดา
มาตั้งแต่สมัยประกวดมิสทีนแล้ว
เพราะเจ้าของเวทีนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลเมืองทอง

ก็มีเจอเจอกันบ้างประปายตามงานนะคะ
ซึ่งก็มีพักหลังนี่แหละที่ต่างคนต่างโสดก็เลยได้เจอกัน

ซึ่งก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์แซวกันพอดูนะคะ
กระทั่งมาชัดก็เมื่อรายการ

มุกดากับเพื่อนนางเอกอีกสองคนเป็นพิธีกร

ก็คุยกันไปคุยกันมาเล่นกันไปเล่นกันมา

คำตอบคือ มุกดา

มีแต่คนอยากรู้ว่าใครเป็นแฟนผมไง เดี๋ยว

จ้า แล้วแต่เลยนะคะ

ยังผู้จัดการของดาราสาวมุกดา

น่าจะเป็นการแซวเล่นกันซะมากกว่า
ซึ่งเห็นมุกดากับเจสนิทกันประมาณนึง

ค่อยคว้าตัวมาเคลียร์เองดีกว่านะคะ

ตัวเล็กน่ารักแบบมุกดาก็ดูห้าวนะ

คือเอาจริงนะก่อนหน้านี้เขามีการลงรูปกัน

แห่กันแชร์แล้วก็หลายคนก็เลยคิดกัน

ประกอบกับมีคลิปในรายการออกมาว่าเฮ้ย
สเปคของคุณเจชนะทิพย์เนี่ยคือน้องมุกดา

รู้เหมือนกันว่ามุกดาจะต้องเคลียร์

แต่ที่รู้เนี่ยกองเชียร์เขาก็เชียร์กันเยอะ

ตกลงเนี้ยตกลงสองคนนี้เขาเป็นอะไรกันยังไงนะ